ขอเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะคะไปต่อกันที่ข่าวนี้เลย
สำหรับนางเอกสาวเรื่องราวดีพูดชื่อนี้แล้วคุณคิดถึงใคร

ต้องบอกว่ากลายเป็นนางเอกสายบุญไปซะแล้วนะคะ
ล่าสุดเธอเดินทางไกลไปทำบุญไกลถึงยุโรปกันเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นตัวอย่างดีให้กับสังคมนะคะ
สำหรับนางเอกสาวเรื่องราวดีแพนเค้กเขมมะนิด
ตอนนี้เนี่ยเธอขึ้นแท่นเป็นนางเอกสายบุญเบอร์หนึ่งของวงการไปแล้วนะคุณ
มักจะมีเรื่องราวดีมาให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลย

แพนเธอไม่เคยพลาดเลยสักกระทิบเดียวนะคะ
อย่างล่าสุดควงครอบครัวบินข้ามน้ำข้ามทะเล

ว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะไปทำบุญที่วัดไทยทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะค่ะ
ก็ไปร่วมบุญเหมือนกันคือจริงเรียกว่าร่วมบุญกับพี่พีเสดิร์ดค่ะ

คราวนี้เราก็ ร่วมกันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
ตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็มีแฟน
เรียกว่ามีพุทธศาสนิกชนไปร่วมบุญที่นี่กันนะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นวัดแรกในประเทศในโซนยุโรปเลย
มีโอกาสได้ไปร่วมทอดผ้าป่าที่นั่นกันในปีนี้นะคะ
มีแบบแห่ขบวนมีอะไรอย่างนี้ร้องเพลง
แล้วก็ได้เข้าไป ถวายปัจจัยกันอะไรอย่างนี้นะคะ

จริงก็อยากเดินทางตลอดนะคะ

เราก็คิดว่าถ้ามีโอกาสตรงไหนที่เราได้ไป

ท่านก็ชวนอยู่ว่าให้ไปงานบุญที่นี่ช่วงนี้ช่วงนี้อะไร
ค่ะแล้วก็ถ้าไปได้เราก็อยากไปค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะ

ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าศึกษาเรียนระดับปริญญาเอกคุณพระ
ใช่แล้วแต่คุณหน้าตาคนอิ่มบุญอิ่มสุข
เขาแบบออกทางแววตาเนาะไม่ใช่แค่รอยยิ้มอย่างเดียว
ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในสังคมด้วยนะคะ
ก็ขอให้เป็นดรคู่แล้วกันเนาะคุณแฟนก็เรียนแฟน